สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ค่ะ ดาวเกตจะมีการโยกย้ายราศีเข้าไปทับอยู่ในราศีกุมค่ะ
ซึ่งในทางโหรศาสตร์นะคะดาวเกรดจะหมายถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เรื่องของบุญวาสนาแล้วก็เรื่องของความสำเร็จที่ไม่คาดคิดค่ะ
หลังจากที่ดาวเกรดมีการโยกย้ายราศีไปแล้วค่ะจะมีอยู่ด้วยกันถึงสามราศีนะคะ
ที่ดวงดีแต้มบุญทำงานแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าสามราศีผู้โชคดีนั้น
จะเป็นราศีของท่านผู้ชมหรือเปล่านะคะ
สำหรับราศีแรกนะคะที่ถือว่าเป็นเจ้าภาพในงานนี้เลยค่ะ
เพราะว่าโดนดาวเกรดทับอยู่ในดวงชะตานั่นก็คือชาวราศีกุมค่ะ
สำหรับชาวราศีกุมนะคะชีวิตของคุณมีโอกาสที่จะพลิกผันค่ะ
สิ่งไหนที่คิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะแต่
แต่ชาวราศีกุมไม่ต้องเป็นกังวลใจไปนะคะ
เพราะว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นถือว่าเป็นข่าวดีเป็นเรื่องดีทั้งนั้นเลยค่ะ
สิ่งไหนงานไหนที่คุณคิดว่ามันยากเกินความสามารถ
หรือว่าคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
มีโอกาสที่จะสมหวังแบบชนิดที่คุณคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวค่ะ
หากในช่วงนี้นะคะชาวราศีกุมเริ่มลงมือทำสิ่งต่างนะคะ
ในช่วงที่ดวงชะตาดีก็จะทำให้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ
ราศีต่อมาคือชาวราศีมังกรค่ะ
หลังจากที่ดาวเกรดมีการโยกย้ายราศีไปแล้วนะคะ
เรื่องที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีมังกรนั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะ
หลังจากที่ดาวเกรดมีการโยกย้ายไปแล้วนะคะ
ดวงชะตาของคุณจะดีมากเลยในเรื่องของการเงินค่ะ
จะมีรายได้ไหลมาเทมามีโอกาสทางการเงินเข้ามาในชีวิตค่ะ
หากชาวราศีมังกรคิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกรรมทางการเงินนะคะ

ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากค่ะ
หรือว่าถ้าชาวราศีมังกรนะคะ
หวังเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะคะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับแต้มบุญของคุณเลยค่ะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีมังกรคนไหนนะคะ

งวดนี้ตำแหน่งเศรษฐีใหม่

หลังจากที่ดาวเกรดมีการโยกย้ายราศีไปแล้วนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีสิงค่ะ
แข่งเรือแข่งพายแข่งได้นะคะ
แต่แข่งวาสนาเนี่ยโอ้โหอันนี้แข่งกันยากค่ะ

ดวงมีเกณฑ์บุญภาวาสนาส่งค่ะ
อะไรที่เคยแย่ก็กลับดี

ก็จะดีมากขึ้นไปอีกเท่าตัวหนึ่งค่ะ
ตั้งแต่วันที่สิบสามมิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะคะ
พอดาวเกรดมีการโยกย้ายราศีไปแล้วค่ะ
ก็เหมือนกับแต้มบุญเก่าของชาวราศีสิงศ์ได้ทำงานแล้วนะคะ

หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ
แต่ดวงดีแล้วค่ะก็อย่าลืมที่จะทำบุญสร้างบารมีเอาไว้เยอะนะคะ
เพราะว่าการทำบุญค่ะก็จะช่วยส่งผลทำให้ดวงชะตาของเราดี
แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
แบบที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้นนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ

สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า
และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง